สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด สวัสดีครับ ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะ โอเค ครับผม ครับนะฮะวันนี้ก็ เริ่มเงียบแล้วเนอะ
กรุงเทพเรา ใช่ เริ่มไม่ติดแล้ว รถเริ่มไม่ติดอะ นี่มาตั้งแต่
โอ้โหจากพุทธมณฑลอะมาแป๊บเดียว มาไกลเหมือนกัน นะฮะ
ตีท้ายครัวมา นะครับผมแต่เส้นวิภาวดีก็ยังมีรถค่อนข้างหนาแน่นอยู่ ไปตีท้ายครัวมา
เพราะคนเดินทางทยอยออกจะออกนะฮะกลับภูมิลำเนา ตรงนี้ตรงนี้มันติดตลอดอยู่
เราไปติดตามเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยส่งกำลังใจไปให้
ในที่สุดวันนี้เจออีกสองร่าง ต้องไหมฮะ ครับ
สองร่างของกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยใช่ครับ

ครับผมตอนนี้นะฮะวันนี้ครับพลเรือเอกนะครับปกครองนะครับผม
มณธาตุผลินนะครับผมท่านเป็นโฆษกกองทัพเรือนะครับ
เปิดเผยว่ากองทัพเรือเนี่ยยังคงดำเนินการเร่งหานะครับ
ช่วยเหลือแล้วก็กำลังช่วยเหลือกำลังพลนะครับ
กรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางในพื้นที่ลาดตะเวนตามแผนนะครับ
ประกอบด้วย เรือหลวงนเรศวรนะครับแล้วก็เรือหลวงตากสินนะครับ
เรือหลวงกระบุรีนะครับเรือหลวงนาธิวาสนะครับ
แล้วก็เรือต่อหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็เรือนะฮะต่อสองเจ็ดศูนย์นะครับ
รวมถึงเรืออากาศยานนะครับนะทั้งของกองทัพเรือนะฮะ
นะฮะรวมถึงหน่วยงานต่างร่วมค้นหาในพื้นที่ตามแนวชายฝั่งครับ
ส่วนพื้นที่ตามแนวชายฝั่งเนี่ยก็ยังคงมีการจัดชุดลาดตะเวนทางเท้านะครับ
บริเวณที่คาดว่าจะมีการพบผู้สูญหายนะครับโดยเมื่อช่วงเช้าได้รับการแจ้งจากเรือประมงครับ
ที่ทำการทำการประมงเนี่ยบริเวณเกาะสากจังหวัดชุมพรนะครับ
พบว่าร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวหนึ่งศพนะครับ
เรือตรวจการอ่าตรวจการนะครับประมงหกหนึ่งหนึ่ง
ได้เข้าทำการเก็บกู้นะครับซึ่งจากหลักฐานเบื้องต้นเนี่ย
สามารถบ่งชี้ได้ว่าเป็นกำลังพลกองทัพเรือ ต่อมาได้มีการตรวจพบร่างผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งศพนะครับ
โดยเรือตรวจการประมงหกหนึ่งเก้านะครับได้เข้าทำการเก็บกู้
ซึ่งมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเรือเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้นำร่างของทั้งสองเนี่ยเข้าสู่กระบวนการของการพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับ
เพื่อยืนยันตัวบุคคลรวมกับร่างที่พบวานนี้อีกหนึ่งศพนะครับ
หากสามารถยืนยันตัวบุคคลได้ก็จะแจ้งให้ทราบในโอกาสแรกนะครับ
สำหรับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยยอดกำลังพล หนึ่งร้อยห้า ราย ห้า นายนะครับ
รอดชีวิตจำนวน เจ็ดสิบหก นาย เสียชีวิตรวมตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด ศพนะครับ
ในจำนวนนี้เนี่ยยังสามารถระบุชื่อได้แล้ว สิบแปด นาย
แล้วก็มีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเรือแล้วก็อยู่ในกระบวนการการพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับ
เพื่อยืนยันตัวบุคคลสามนายคงเหลือผู้สูญหายตอนนี้เนี่ยจำนวนแปดนายด้วยกันนะครับ
ขณะที่สนามบินอุตภาวเนี่ยกองการบินทหารเรือจังหวัดระยองนะครับ
ได้จัดเครื่องบินลำเลียงแบบที่หนึ่ง Fokker เอ็ม เค สี่ร้อย นะครับ
หมายเลขสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะลำเลียงศพจากกำลังพลเอ่อ
เรือหลวงสุโขทัยจำนวนสองศพได้แก่จาตรีนะครับ
สารวุฒนาดีสังกัดเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
แล้วก็พลทหารสิทธิพงศ์นะครับหงทองสังกัดหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ
ยังสนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็สนามบินพิศนุโลก
โดยร่างของพลทหารจีราวัตรทูบหอมเนี่ย
เคลื่อนย้ายทางรถยนต์ไปยังจังหวัดระยองครับสำหรับร่างของพลทหารวรพงศ์บุญละครเนี่ย
ตั้งณชาปนสถานนะครับทหารเรือพื้นที่สัตหีบ
จนถึงพิธีพระราชทานเพลิงศพนั่นเองครับ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่ายังเหลืออีกแปดร่าง
ที่จะต้องเรากำลังส่งกำลังใจให้อยู่หลังจากที่ได้มาปุ๊บเนี่ย

ใช่ฮะ ปกติอยู่ในน้ำแค่สองสามวันก็เปื่อยแล้วเนาะ ใช่
นี่ในน้ำทะเลด้วย น้ำทะเล ขอให้ดวงวิญญาณทุกคนที่สูญเสียเนาะ
เขาก็เลย เนื่องจากว่าตอนเนี้ยก็ต้องดูว่าต้องเอาร่างผู้เสียชีวิตที่เจอเนี่ย ให้ท่านไปดี
ไปที่มูลนิธิสว่างราช ราชราชราษฎรศรัทธาธรรมสถานที่บางสะพานก่อน
จังหวัดประจวบคิริขันแล้วก็จะมีการพิสูจน์อัตลักษณ์นะฮะบุคคลเสร็จสิ้น
ซึ่งวันพรุ่งนี้ยี่สิบแปดธันวาคมก็จะมีการเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตนะฮะ
จากที่นั่นก่อน ก่อนที่จะเอากลับบ้าน นะฮะ ฮะ ครับครับผมก็นำ แต่ร่างกลับภูมิลำเนา
นะครับแล้วก็ไปสวดอภิธรรมแล้วก็รอพิธีพระราชทานเพลิงศพนั่นเอง
เพราะที่จริงแล้วมีเรื่องดราม่ามาเยอะแยะนะฮะว่าจริงแล้วเขาบอกก่อนเสียชีวิตเนี่ย
ก็ยังมีการติดต่อยาดพี่น้องกันอยู่แล้วทุกคนก็ไม่คิดว่าจะเสียชีวิต
แต่ในที่สุดแล้ว ก็ ต้องยอมรับเสียชีวิตจริง นะฮะ เอ้า เขาบอกว่าแปดมกราคมเนี่ย ครับผม ฮะ
ประเทศจีนได้แล้ว แต่ลักษณะการตรวจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ต้องดูดีดีนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าง่ายขนาดนั้นอืม
เพราะเรื่องจากโควิดเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ยังเขายังเคร่งเคร่งกันอยู่
ที่จะเดินทางเข้าออกสำหรับประเทศจีนด้วย
จะไปสมัครพักรวมไทยสร้างชาติไหมความชัดเจน
ไม่อยากจะตอบด้วยแบบว่าฉายาของแกมาหน้ากากคนดีเอ่ยแปดเปื้อนเอ่ย
ประเพณีอะไรประเพณีบ้าบอแล้วก็ไม่ตอบคำถาม
แต่เขาก็ยืนยันแต่เมื่อวานเย็นว่าเขาไม่ตอบคำถาม เขาไม่ตอบคำถาม ครับ
จนวันนี้ ก็ไม่ตอบคำถาม เป็นไงฮะ เหมือนเดิมเมื่อวานนี้ก็ถามท่านที่รถก็ไม่ตอบ
คือปฏิเสธที่จะตอบคำถามแล้วก็มีการกำชับนโยบายการ
ทำงานเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีรัชดาสุริยกุลเนี่ยณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ
ครับวันนี้ถ้าใครติดตามข่าวเอออธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ย อืม
ถูกจับ ฐาน คือกำลังทุกคนกำลังเข้าอวยพรปีใหม่กันอยู่ ฮะ ครับ
จับแบบจับแบบลูกน้องตกใจอะ โอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะวันนี้
เมื่อมีข่าวปุ๊บคนไปถามนายกนายกก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบเลยดูเหมือนกับนายกกับพลเอกประวิตรวงสุวรรณ

รรคพลังประชารัฐเนี่ย แกก็ไปถามคำถามแกซะ ฮะ อืม
นายก กับท่านรองประวิตรน่ะ ดูเหมือนแข่งขันกันเองพี่น้อง อ่า อือฮึ
หรือเปล่า จะ แข่งขันกันเองพี่น้องในทางการเมืองหรือเปล่า โห คำถาม เนาะ
ครับ เพราะต่างคนต่างตั้งพรรคการเมืองใหม่ โอ้โห ไปถามอย่างนี้ อ่า
ปุ๊บมันเหมือนการจี้จุดคำถามแก แล้วแกจะตอบเหรอ ครับ ใช่
เดาได้เลยที่โดนใจอะ ครับ แกก็บอกแกก็ไม่ตอบ
ก็ไม่ตอบเช่นกันสื่อมวลชนนะก็บอกกับสื่อมวลชน
ให้ไปฟังฟังฟังนั่น คืออะไรให้ไปฟังฟังฟัง
คือเขาว่าอย่างนั้นจากนั้นนายกก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าทันทีนะฮะ
นักข่าวพยายามไม่รู้มีไม่มีรูปไม่มีคลิปเหรอลูก อ่า มีไหม
ลองดูสักนิดนึงคือนี่ดูอ่าฮะน่ะนี่ฮะ
นี่ครับ คือรับ เราเราเที่ยวด้วยกัน ท่านนายกทราบรายทราบรายงานเรื่องอธิบดีกรมอุทยานถูกจับเรื่องแลกรับตำแหน่งไหมคะท่านนายก กองสลากพลัสนะคะท่านนายกจะเพิกเฉย ไปเลยไปเลย ไม่ให้สัมภาษณ์เหรอคะ รอปีหน้ามัน

แล้วก็นักข่าวพยายามเรียกร้องให้นายกตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นต่าง

นะ นักข่าวก็รอกันอยู่ มองไหมฮะ
นะฮะนักข่าวก็ ก็มีการแจงงแจงงานนะครับแต่ไม่ ไม่มีเสียง
ไม่สน นัก ข่าวไม่ สน นักข่าวนะฮะไปเลยครับเดินผ่านไปอีกรอบหนึ่งครับไม่ ไม่พูดไม่ สนเลย
เดินขึ้นแล้วเดินออกทางนี้ใหม่เหรอ?
ก็คือเขาเปลี่ยนห้องประชุม นักข่าวก็รอเนอะ เรียบร้อยก็
ยังไม่ตอบเช่นเดิมฮะ ที่จริงแล้วคนอยากจะฟังเสียงนายก
เพราะถือว่าเป็นการประชุมคอรมอลนัดสุดท้าย ใช่ค่ะ
ของปีนี้ หลังจากปีหน้าเหลือแค่ สองสาม เดือนเองนะฮะ ฮะ อือ ฮึ จ้ะ
ถูกเหลืออีกแป๊บเดียวนะพฤษภาเลือกตั้งพฤษภา
อืมอีกแป๊บเดียวอะครับแต่บางทีมีข่าวแววว่า
มกรากุมภายุบหรือเปล่า ใช่ไหม กุมภาเนี่ยอ๋อ เนี่ย แล้วมดเป็นคนพูด
ปิดสภาเนี่ยเขาจะยุบหรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่คนเขาถามกัน ครับ
นะฮะ ก็ต้องดูว่า จะยุบหรือ เปล่า เออ ก็ต้องดู
เราก็เป็นเหมือนเดิมพลเมือง
เขาบอกคุณต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
อยากให้ประเทศเป็นยังไงมันอยู่ที่การกากบาทของคุณ ถูกต้อง
คุณกากบาทเริ่มมันคืออนาคตที่คุณจะต้องรออีกสี่ปี
ใช่ครับผมอนาคตที่เราต้องเลือกได้นะฮะ
หลังจากนี้ปุ๊บปีหน้าเราค่อยว่ากันเรื่องการเลือกตั้ง
อุทยานแห่งชาติฮะ คือที่กรมอุทยานแห่งชาติวันนี้เนาะเป็นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย เขาก็มีวาระการประชุมของผู้บริหารระดับสูงนะฮะโดยมีคุณรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยเป็นประธานในการประชุม ครับ ซึ่งผู้บริหารเจ้าหน้าที่ของกรมเข้าร่วม

ไปในห้องเพื่อพูดคุยได้หน่อย ท่ามกลางความงุนงงของผู้บริหารอะไรเกิดขึ้นวะ เพราะกำลังประชุมกันอยู่ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ย ทุกคนก็เตรียมจะอวยพรปีใหม่กันนั่นแหละ ภายหลังรับเรื่องก็ได้จัดกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงจนนำมาสู่กาโอ้ นี่ฮะมีตำรวจมาด้วย ใช่ครับ ฮะ รเชิญตัวแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมกับการค้นตรวจพยานหลักฐานในห้องทำงานเนี่ยนะฮะ ก่อนจะพาตัวเดินทางไปยัง โอ้โห
มิชอบ เพื่อดำเนินตามการตามขั้นตอนตามกฎหมายอย่างไรก็ตามมีรายงานว่า ปรากฏว่า ค้นโต๊ะเนี่ยเจอเงินห้าล้านบาท เงินสดห้าล้านบาท ตำรวจก็ยึดไว้ตรวจสอบต่อไปนะฮะเบื้องต้นก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาครับ เงินสดนะฮะ เทศ
เป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า

เขาเข้ามาพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการ

มาแจ้งความเอาผิดนายรัชดา

หลังจากที่พบว่ามีพฤติกรรมใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่เหมาะสม

ปรากฏว่ามีการไปวิ่งเต้นห้าแสนบาท

จากหัวหน้าหน่วยงานภาคสนาม

หมวดงบดำเนินการและค่าใช้สอย

เห็นไหมเขาจะมีการซ้อมแผนนู่นซ้อมแผนนี่

ก็จะมีการล่อซื้อด้วยเงินสด
เขาก็ในระหว่างประชุมก็จับต่อหน้าต่อตาทุกคนเลย

เขาเอาซองไว้ก็เลยเก็บใส่ลิ้นชักไม่รู้เป็นอะไร อ๋อไม่ดูเลยท่านไม่ดูด้วย
แต่เงินอีกส่วนหนึ่งที่พบในห้องอะผู้ต้องหายังไม่สามารถบอกที่มาของเงินสดดังกล่าวได้
ครับก็ขอบอกเอาอย่างงี้เดี๋ยวจะไปให้การในชั้นศาล
โดยเชื่อว่าตำรวจมีพยานหลักฐานแน่นแน่นหนาพอฮะ โอ้โห ต้องตามมาก่อนแล้วล่ะ
ไม่ใช่เพิ่งจะมาจับวันนี้ แล้วนี่เป็นท่านอธิบดีด้วยนะ
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเสียหายหนักเลยแล้วก็รวมถึงกำลังประชุมด้วยนะฮะ
โอ้โหลูกน้องเห็นคาตาขนาดนั้นเลย อ่าฮะ เขาเอาต่อหน้าต่อตาเลย
นะฮะแล้วก็พบเงินด้วยพบของกลางด้วยนี่ไปกันใหญ่เลยฮะ อุ้ย
นะครับห้าล้านกว่า นะครับผมในการเบิกงบในส่วนต่างของกรมป่าไม้นี่
ก็มีส่วนแบ่งด้วยทุกทุก ทุกส่วน นะฮะ เขาว่าเขาว่าเขาว่า
ถ้าเยอะอย่างนี้เนอะถ้าได้มาโดยสุจริตจะดีมากนะอืม
ได้เอาไปผ่อนบ้าน นะครับอ่าตอนนี้ก็บุกจับกลางที่ประชุมเลยนะ
สำหรับ คดีนี้เคสนี้ก็วันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับวันนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับ
อืมนะฮะก็ต้องตามกันต่อเพราะว่าท่านบอกว่าขอให้การในชั้นศาลนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปว่าจะลงเอยจบแบบไหนนะครับ ทำไมเก็บเงินไว้ที่
ที่ออฟฟิศตัวเอง เขาบอกเขาไม่รู้ ว่าในซองเป็นอะไร เขาไม่รู้
เขาก็เลยเอาซอง เขาว่าอย่างนั้น รับมาไว้ก่อนแล้วก็โยนไว้ เขาบอกมีคนเอาซองมาให้
ท่านยังไม่ได้เปิดดูเลยว่าเป็นอะไรเขาไม่รู้ก็เลยไว้ในออฟฟิศ
นะครับ อะมาถึงเรื่องราวน่ายินดีกันบ้างคุณผู้ชมครับ
ของขวัญวันปีใหม่ครับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
เพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับสองร้อยบาทฮะ อืม
นะครับผมรับสิทธิ์มกราคมปีหน้าครับวันนี้นายสันติพร้อมพันธ์ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติ
เห็นชอบเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกสองร้อยบาทต่อคนนะครับ
เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะฮะโดยจะได้รับเงินในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช้งบประมาณจำนวน สองจุดหก พันล้านบาทนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อปีนะ
จะได้รับเงินเพิ่มในบัตรสวัสดิการนะครับผมส่วนค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
จากปกติ สามร้อย บาทต่อเดือนเป็น ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับส่วนผู้ที่มีรายได้เกิน สามหมื่น เนี่ย
แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทจะได้รับเงินเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจาก สองร้อย บาทต่อเดือนเป็น สี่ร้อย บาทต่อเดือนนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยมีผู้ถือบัตรได้รับสิทธิ์นะฮะจะมีจำนวนกว่า สิบสามจุดสอง ล้านคนนะครับ
ใช้งบประมาณกว่า สองจุดหก พันล้านบาทนะครับโดยใช้งบจากกองทุนสวัสดิการแห่งรัฐ
ซึ่งปัจจุบันมีอยู่กว่า ห้าหมื่น ล้านบาทครับ นะฮะก็ได้เพิ่มไปอีกคนละสองร้อยนะครับ อืม
ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะเป็นข่าวดี ในช่วงหลังปีใหม่ หลังปีใหม่ จ้ะ
ได้เดือนมกราคมนี้นะครับ นะฮะ อ่านะครับ นะคะ อ่า ได้แล้วก็ใช้จ่ายของที่มีประโยชน์
ถูกต้องนะครับผมซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคไปใช้ไว้ในครัวเรือน ค่ะ
มาที่ข่าวนี้คุณค่ะเขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี
มาเที่ยวเมืองไทยเนาะอยู่เมืองไทยเราเนี่ยประมาณทั้งสิ้นสี่เดือน
แล้วก็ไปเที่ยวปกติเนาะเล่นน้ำเล่น แต่น้ำตกน้ำคลอง อืม
ก็ไปเล่นแฮปปี้ดีปรากฏว่ากลับไปที่เกาหลีแล้วคุณผู้ชมคะ
ปรากฏว่า ป่วย ไม่สบาย สุดท้ายเนี่ยนะคะ อ่าไม่สบาย ฮะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าคนเกาหลีเนี่ย
พบว่าเสียชีวิตรายแรกจากโรคอะมีบากินสมองนะคะ
ก็คือคุณเกาหลีคนนี้เขาอายุห้าสิบปีเนาะเสียชีวิตหลังจากเดินทางกลับจากประเทศไทยไป
เมื่อวันที่สิบธันวานะคะจากนั้นเนี่ยก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วก็เสียชีวิตในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา โดยชายคนดังกล่าวมาอยู่ที่เมืองไทย
เที่ยวที่เมืองไทยเนี่ยสี่เดือนนะคะ จากข้อมูลนะคะจากสำนักงานควบคุมแล้วก็ป้องกันโรคแห่งเกาหลี
บอกว่าอย่างนี้ค่ะตรวจสอบพันธุกรรมเชื้อสามชนิดที่ก่อให้เกิดโรคอะมีบา
หรือโรคอะมีบากินสมอง เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต แล้วก็ยืนยันว่า
ในร่างกายของผู้ชายคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะมีความคล้ายคลึงกับผู้ป่วย
สำหรับโรคอะมีบ้ากินสมองเนี่ยนะคะเป็นอะมีบ้าหรือสิ่งมีชีวิต
เซลล์เดียวที่อาศัยอยู่ในดินในเขตร้อนหรือเขตอบอุ่นทั่วโลก
เช่นน้ำผู้ร้อนนะคะ
ทะเลสาบแล้วก็แม่น้ำนะคะซึ่งอามีบ้าเนี่ย
จะเข้าสู่ร่างกายโดยการหายใจทางจมูก แล้วก็ทาง
แล้วก็เดินทางไปยังสมอง ระยะฟักตัวของอะมีบา
อาการเริ่มแรกก็จะมีอาการปวดศีรษะมีมีไข้นะคะ
คลื่นไส้อาเจียนหลังจากนั้นก็อาจจะนำไปสู่อาการปวดหัวอย่างรุนแรงค่ะ
ข่าวที่บอกว่าชายชาวเกาหลีที่มาเที่ยวไทยแล้วเสียชีวิตหลังเดินทางกลับประเทศ
โดยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้ออามีบ้าตัวนี้นะคะ
ซึ่งคนเนี่ยจะติดเชื้อนี้จากการเล่นน้ำที่ไม่สะอาด เช่นบ่อน้ำตามธรรมชาติหรือตามสระ อ๋อ ครับ
คือกระโดดลงไปเล่นแล้วก็มีการน้ำเข้าจมูกสำลักน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเอาอย่างนี้คืออย่างที่เกาหลีเขาประกาศปุ๊บเขาก็ยืนยันกลับมาว่ามันเกิดขึ้นที่ประเทศไทย
เพราะเขามาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย อีกครั้งหนึ่งหมอหมอแลบแพนด้าเนี่ยเป็นคนที่มาให้ความรู้เรา
เขาบอกวันนี้มีข่าวชายเกาหลีมาเที่ยวไทยแล้วเสียชีวิตหลังจากเดินทางกลับประเทศ
ด้วยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
เมื่อก่อนเด็กเราจะได้ยินกันบ่อยแล้วช่วงหนึ่งก็จะหายไปแล้วถูกต้องไหมฮะ
เพราะเมื่อก่อนสมัยก่อน ก็อาจจะเกิดจากการไปเล่นน้ำคลองน้ำป่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยแหละถูกต้องไหม
เชื้อ เจ้าตัวนี้อยู่ ครับ หรือบางคนบางคนสลบ เวียนหัวเนาะบางทีแล้วก็แบบน้ำเข้า บางทีเชื้อก็ขึ้นสมองก็ อืม
หรือไม่ก็เล่นน้ำแล้วก็ตามตัวมีบาดแผล
เขาก็บอกว่าเนี่ยมันเกิดจากเชื้ออะมีบ้า อามีบ้าหรือนิเกเรีย
คนจะติดเชื้อเนี้ยหนึ่งอย่างที่บอกไปเล่นตามบึงคลองหนองแม่น้องแม่น้ำ
น้ำตกน้ำตก ก็มีเนี่ยน้ำผู้ร้อนทะเลสาบแม่น้ำนะเขาบอกมันจะอยู่อย่างเงี้ย
ก็เขตร้อนร้อนชื้นก็อย่างพวกเราประเทศทางเรานี่แหละ ครับผม แล้วปรากฏว่า
สำลักเข้าจมูกเคยเป็นมาที่แบบว่าน้ำเข้าจมูกแล้วมันเราเราสระว่ายน้ำน้ำเข้าจมูก
มันจะแบบเหมือนมึง ขึ้น ขึ้นหัว นะฮะเชื้อเนี่ยในระหว่างที่บางครั้งที่เราสระว่ายน้ำ ขึ้นขึ้นทางนี้อืม อ่าฮะ
น้ำขึ้นจมูกเราจะรู้สึกมึนหัวหรือแบบมีความรู้สึกว่าน้ำขึ้นไปจมูก
ระหว่างนั้นน่ะ เขาบอกเชื้อน่ะมันอาจจะลามเข้าสมองเราได้ จนถึงวันนี้เป็นไปได้หมดนะฮะ ค่ะ
เฉลี่ยแล้วห้าวัน ห้าวันหลังจากที่เราสำลักน้ำเข้าไป คือหมายถึงถ้าสมมติคุณไปเล่นน้ำเอยหรืออะไรเอยมันจะสำลักน้ำ
เราจะเริ่มมีอาการอย่างเริ่มต้นเนี่ยคือปวดหัว หลังจากนั้นปุ๊บก็จะมีไข้ก็จะคลื่นไส้อาเจียน คอตรงเนี้ย มันจะเหมือนคอแข็ง ครับ อืม
สักพักมันจะมีอาการชักเกร็ง แล้วอาการเนี่ยจะค่อยๆแย่ลงแย่ลงแย่ลงจนถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะ ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างที่เหมาะสมจากคุณหมอ ครับ อือหือ ครับ
ปรากฏว่าวิธีการป้องกันการติดเชื้อฟังดีๆนะฮะวันนี้กลายเป็นคนไทยเดี๋ยวจะตื่นตระหนกกันหมด เพราะมันช่วงปีใหม่เดี๋ยวจะไปเที่ยวน้ำตกน้ำตึก ไปเที่ยวอะไรมันจะกลัวกันหมดเนี่ย เขาบอกว่าวิธีการป้องกันติดเชื้ออะมีบาเนี่ยจากการสำลักน้ำคือ อืมอา ครับ

แล้วพยายามอยากให้มันเข้าถึงสมอง

เล่นน้ำเราไม่รู้หรอกน้ำไหนสะอาดไม่สะอาดบางทีสระน้ำมันใสจะตายแต่ เราก็ไม่รู้อีกว่าเขาเปลี่ยนคลอรีนครั้ง สุดท้ายเมื่อไหร่ อืม คืออย่าให้ เข้าหู อย่า ให้เข้าจมูกเข้าปาก ใช่ครับผม

มันก็ต้องมีแบบเหตุการณ์ที่เรามันบังคับไม่ได้
บางทีมันเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องสังเกตอาการดี
ถ้าสมมุติว่าอย่างที่มดบอกก็คือเข้าจมูกปุ๊บก็ให้สั่งออกมาให้สุด

หลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า ห้า วันหลังจากที่คุณไปเล่นน้ำมา
ลองสังเกตดูว่ามีอาการปวดหัวหรือเปล่า
ถ้ามีการปวดหัวรีบไปพบแพทย์นะครับอันนั้นเบื้องต้นนะฮะ
ก็อย่างที่บอกไปเนาะปวดหัวมีไข้คลื่นไส้อาเจียน
ดูเลยอาการเริ่มต้นนะคะ ค่ะ ใช่นะครับผมแต่ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะฮะ
หนึ่งในล้าน อืม คือมันไม่ตื่นตนก
แต่ก็ต้อง ระมัดระวังค่ะ ระมัดระวังใช่ครับ ถูกต้อง แต่มัน หนึ่งในล้าน วันนี้อ่านปุ๊บ
โอ้โหเดี๋ยวคนไม่กล้าไปเที่ยวกันไม่กล้าไปหนึ่งในล้านฮะ อ่าใช่ครับ
นะครับผม อีกหนึ่งเรื่อง อันนี้แหละน่ากลัวแล้วเจอกันหมด
คุณฟังดีนะฮะปัจจัยเกี่ยวกับยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดธันวาคมนี้
บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระรอกเนี่ย
จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน แล้วก็ทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นเนี้ย
โอเคล่ะข้อดีของเราคือเราจะอากาศเย็นลง อากาศเราจะเย็นลง อ่าใช่ อ่า
ใช้คำว่าเย็นถึงหนาวเลยล่ะ
วันนี้ก็หนาว วันนี้ก็หนาว วันนี้ก็หนาวนะประมาณยี่สิบแปดองศา ส่วนภาคกลางเท่าไหร่
นะยี่สิบแปดยี่สิบแปดก็หนาวหรอ หนาวเย็นเย็น เย็นเย็นอะ ยี่สิบแปด
เรียกว่าหนาวเหรอส่วนภาคก ลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ย ฮะ
เอาง่ายก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า
กรุงเทพมหานครช่วงแนวโน้ม สามสี่ วันนี้เอาคนกรุงเทพก่อน
อืม ลมอ่อนอะ คือลมมันจะพัดถ้าลมไม่พัดหรือลมพัดอ่อนเนี่ย
ครับ แน่นอนความกดอากาศมันก็จะอ่อนลงถูก ต้องไหมฮะ ใช่ ใช่
มันก็คือจะอ่อนกำลังลงแต่ความกดอากาศสูงรอบใหม่จะเข้ามาเนี่ยฮะ
ในช่วงปีใหม่ จึงได้ประสานทุกหน่วยงานว่าให้เพิ่มความเข้มงวดการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ
แก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นละอองเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะครับผม
ความรุนแรงของสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ผลกระทบกับสุขภาพเนี่ย
อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับประชาชนนะฮะ จริงๆคุณไปดู ทรัฟทรัฟฟี่ฟาวเดอร์นะฮะตรงนี้จะคุณจะเห็นเลยว่าเป็นยังไงเกี่ยวกับว่า สภาพอากาศของเรา เนาะ ฮะ ถูกต้องครับ นะครับผม เขาก็บอกว่ากรุงเทพก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีอากาศมวลมวลอากาศเย็นมาเนี่ยก็คืออย่างที่มดบอกว่าถูกต้องนะฮะลมมันจะนิ่งพอนิ่งมันก็จะกดอยู่กับที่เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะ ฝุ่นมันมาอยู่แล้ว
โอกาสที่เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าได้เยอะเพราะว่าลมมันไม่พัดผ่านเนี่ย

มันก็จะโฟลมันก็จะโฟลไปมันก็จะปลอดภัยได้หน่อย
แต่นี่คือถ้าอากาศมีความเย็นด้วยมันก็ต้องอยู่คู่กับอากาศเย็น
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการออกกำลังกายตอนเช้า
หรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าไปไหนมาไหน
ที่มีมลภาวะในเรื่องของการจราจร
นะฮะ อ่า เตือนไว้นะครับผม
อืม เราไปกันต่อพักกันสักครู่
ครับ ณช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ ค่ะ เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ ค่ะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปา
เอาล่ะไปกันต่อนะฮะ เมื่อวานนี้น้องมดรายงานข่าวไป
โจรขโมยแปลกใช่ไหมขโมยปลาหมึกขโมยทุเรียนทอด
แล้วก็หนีไปทางท่ออืมล่าสุดอันนี้คือไปขโมยคณะหมอลำนะฮะ
ระเบียบวาทศิลป์ฮะ นะครับเดี๋ยวนี้โจรมันแบบ โอ้ย
มาในรูปแบบแบบต่างนานาใช่ครับนะฮะ
แล้วก็เรียกว่าคณะนี้เนี่ยถูกโจรแสบย่องขึ้นรถบัตรครับคุณผู้ชมครับ
ขโมยของเสียหายหลายแสนนะฮะนี่ครับคณะระเบียบหมอลำ
ระเบียบวัฒนศิลป์นะครับโจรสมัยนี้แสบเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ
ทีนึงเนี่ยก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหายล่าสุดคณะหมอลำนะครับ
ระเบียบวาธศิลป์นะฮะก็เพิ่งเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ
เมื่อถูกโจรเนี่ยย่องขึ้นรถบัตรนะฮะขโมยทรัพย์สินมีค่า
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ไอโฟนกระเป๋าบัตรเครดิต
ทำเอาคณะหมอลำเดือดร้อนกลางดึกฮะจนต้องยุติการแสดงครับ
แสดงต่อไม่ได้เลยนะครับโดยคุณแม็กซ์นะฮะ
นัทนารินนะครับพิธีกรประจำวงระเบียบวาธศิลป์เนี่ย
ได้เช็คอินเฟซบุ๊คที่บ้านหนองตาดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
พร้อมเขียนข้อความระบุว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้
ขึ้นนะฮะค้นรถบัตรทุกคันเข้าขโมยของเต็นท์ศิลปิน
ไอโฟนโปรแม็กซ์กระเป๋าน้องแพทย์เนี่ยยกไปทั้งหมดเลย
กุญแจทั้งกระเป๋าบัตรต่างอีกมากมายทำเป็นกระบวนการ
ขนาดนี้เลยเหรอขอให้เวรกรรมนำนำสนองตอบสนองมันไวๆเด้อสาธุ
ทั้งนี้เจ้าตัวก็ได้เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวนะครับว่า
หนักเกินกว่าใจเกินร้อยนะครับทำเป็นกระบวนการเลย
ค้นทุกเต็นท์ที่เวลาคนขึ้นฉากเนี่ยมันจอบเลย
แต่ย่านคักคนสมัยนี้นะครับ นะขโมย หมด ถูกต้อง นะครับอืม แต่ยานคัก อืม
อืมดูสิฮะนี่ค่ะคณะหมอลำก็ยังโดนด้วยทุกเต็นท์
เขาไปเต้นกันบนเวทีเขาไปลำบนเวที เขาไปทำมาหากิน
ได้เยอะนะเนี่ย เพราะว่าเวลาขึ้นกันหมดเนี่ย ได้เป็นแสนครับ
ไม่มีคนเฝ้าหรอกข้างหลังน่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ ถูกต้อง
จะไว้ใจไปหมดนะคะ ถึงมีคนเฝ้าเขาก็ดูไม่ได้ละเอียดทุกเต็นท์
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วโจรมาในทุกรูปแบบต้องระมัดระวังกันนะครับ
แม้กระทั่งคณะหมอลำก็ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็คณะการแสดงอื่นๆเนาะ
ต้องระวังเอานะเสียแค่นี้เดี๋ยวจะได้เยอะกว่านี้นะ
ครับผมขอให้ได้งานเยอะๆแล้วกัน นะครับผม ได้งานเยอะๆนะลูก
ระเบียบวาทศิลป์นะครับ อืม จ้ะ อืม วันนี้แน่นอนเขาบอกว่าทุกช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ
แล้วก็เห็นน้ำใจของคนไทยเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าวันนี้มีการบอกเฮ้ย
ชื่นชม อย่างที่บอกเศรษฐกิจมันไม่ดีเลย เขาบอกรักน้ำใจจริงๆ
เจ้าของรถทัวร์ประกาศชวนผู้โดยสารเอ้า ใครจะกลับสระแก้ว
เรากลับด้วยกันฟรี คืออย่างที่เรา รู้ว่าช่วง เฮ้ย จะเป็นช่วงทำเงินนะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่ในแต่ละปีเนี่ย ทุกคนก็จะเดินทางกลับบ้านเป็นความหวัง
เพราะหลายหลายคนเนี่ยไม่ได้กลับมาหลายปีแล้วก็มี ใช่
ถูกต้องไหมเมื่อ ปีที่แล้ว เราก็ไม่ใช่ว่าจะกล้ากลับมาสักเท่าไหร่ เว้นอ่าฮะ ครับ
แต่วันนี้ปีนี้คนเริ่มที่อยากจะกลับบ้าน เนาะ ค่ะ
ดู สำหรับพี่น้องในจังหวัดสมุทรปราการ ไหน
ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านในจังหวัดสะแก้ว ครับ
สามารถติดรถกลับบ้านด้วยกันฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย
เนื่องจากรถคันดังกล่าวเนี่ยมาส่งคนที่บางปูฮะ
ปรากฏว่าเขาบอกโอ้โห จะเอารถกลับไปเปล่าน้ำมันก็แพง
แล้วมันจะเสียประโยชน์เพราะฉะนั้นคือเอาคนจากบางปูอะมาส่งที่สมุทรปราการแล้ว
คราวนี้พี่น้องชาวสมุทรปราการใครอยากจะกลับ สระแก้วไหม ฟรีแต่ไม่ต้องตี รถเปล่าแต่เขาไม่ คิดเงิน มี โอ้โห ฟรี ครับผม จะได้ไม่ต้องตีรถเปล่า เออ เออ สุด ยมีเพื่อนกลับ
ที่ว่างอยู่ห้าสิบที่นั่ง นะฮะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ก็เริ่มมีประชาชนไปจับจอง โอ้น้ำจิตน้ำใจ
นะอยากจะกลับบ้านกับช่องมีเ พื่ออยากจะเดินทางไปกับรถบัสครับผม
เขาบอกว่าเจ้าของบ้านเปิดเผยว่าตนเนี่ยอยากให้คนสระแก้วได้กลับบ้าน
เพราะตนคิดถึงตัวเองเนี่ยตอนที่ยังลำบากยังไม่มีรถ
เวลาจะกลับบ้านแต่ละทีเนี่ยโอ้โห ทำไมมันยากลำบากขนาดนั้นวะ
ถึงเวลาช่วงเทศกาลเนี่ย รถเนี่ยนะฮะรถโดยสารมันก็จะเต็ม
ทำให้ต้องนั่งรถในหลายต่อ โดยตนเนี่ยนำรถผู้โดยสารจากสะแก้วมา
มาส่งที่นิคมบางปูสมุทรปราการเมื่อเห็นพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวสาวสมุทรปราการ
ที่นิคมบางปูเนี่ยมันก็ต้องมีคนสะแก้วอยู่บ้างแหละ
ถูกต้องป่ะ ก็เลยเชิญชวนให้พี่น้องชาวสระแก้วกลับเถอะลูก ใช่
กลับบ้านเถอะเพราะยังไงเขาก็ต้องเสียค่าน้ำมันอยู่แล้ว
ดีกว่าตีรถกลับเปล่ากลับซึ่งปกติเนี่ยก็จะทำแบบนี้ในทุกจังหวัด
ถ้าไปส่งผู้โดยสารแล้วตีรถเปล่ากลับเนี่ยเมื่อคืนมีผู้โดยสารสามคนเดินทางกลับสะแก้วด้วย

ขณะที่ผู้โดยสารบางรายบอกว่าตนมีกำหนดจะเดินทางอยู่แล้ว
พอเห็นโพสต์จากเฟซบุ๊คว่ามีรถฟรีกลับจังหวัดสาแก้ว
ก็ติดต่อมาเลยเพราะปกติจะกลับบ้านสะแก้วทีเนี่ย

อ่าราคาสูงด้วยนะมด นี่ได้บุญมาก

สุดท้ายก็อยากจะขอขอบคุณนะฮะ
คนขับรถ อย่างน้อยก็มีโครงการแบบนี้
ที่มีน้ำใจกับเพราะทุกคนนะฮะ
ผู้ที่เห็นโพสต์นี้กันว่าเฮ้ย ชื่นชมจริงจริง
โอ้โหแล้วรถแอร์สองชั้นด้วยนะฮะ
แล้วหน้ารถนี่คือกลับนี่แค้วคาดปลอดภัยเดินทางสะดวกสบายแน่นอน
อย่างน้อยเมื่อวานก็มีสามคนเห็นไหมกำลังนอนไปได้พอดีพอดีเลย สบายเลย

นี่มีน้องไก่มีน้ำส้มมีส้มด้วยเนี่ยใช่เลยนะฮะ

ก็คืออยากให้คนสระแก้วได้กลับไปบ้าน
เพราะว่าที่ เวลาจะกลับบ้านทีนึงอะ
รถโดยสารมันจะเต็ม ครับ
พี่ก็เลยคิดว่า โพสต์ลงในสถานีข่าวของสระแก้ว
เพื่อจะให้คนสะแก้วได้ได้กลับไปบ้าน
แล้วก็รถเรามันตีเปล่ากลับอยู่แล้ว
ครับเพราะผมก็เคยนั่งรถโดยสารกลับสมัยก่อน
ที่ว่าเรายังไม่มีรถมีอะไรอย่างนี้

ตบมือจริง น่ารักเนาะ น่ารักจริงเลย นะฮะ

คนกลับบ้านนี้นะคุณเราเข้าใจเลยนะ
นี่เซฟไปนี่ประมาณแปดเก้าร้อยนะนะครับ
กับสะแก้วนะเดินทางประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับผม

ใครที่อยากกลับสาแก้วเจอรถพี่เขาก็กลับกับเขาได้

กลับมาสบายนะฮะกลับปลอดภัยถึงที่หมายปลอดภัย
เมื่อกี้สะแก้วนะคะ
แล้วว่างี้เถอะนะคะยี่สิบกว่าจังหวัดนะคะเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นทวมนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคสาม
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆนะคะ ร่วมกันเปิดศูนย์อำนวยความสะดวก
ในการจราจรนะคะ เพื่อป้องกันในการลดอุบัติเหตุนะในช่วงเทศกาลปีใหม่เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยพี่น้องประชาชนก็เดินทางกลับบ้านกันเยอะแยะมากมายนะคะ
การจราจรบนท้องถนนเนี่ยรับรองอยู่แล้วว่าไม่ใช่ว่าแบบว่าคือบางคนอาจจะง่วงจะเมา หรืออะไรล่ะอืม
มันมีหลายเงื่อนไขมากที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคสามก็คือโซนภาคอีสานนั่นแหละ เนาะ ฮะ
ก็พื้นที่นี้นะคะจะมีปริมาณรถมากมากทุกปีนะคะ
แล้วก็ไปทางภาคตะวันออกไปสู่จังหวัดทางภาคอีสานคือทุกทิศน่ะประมาณนั่นแหละยี่สิบจังหวัด
โดยมีถนนมิตรภาพนะคะ ถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรี นครราชสีมา ซึ่งเป็นเส้นทางหลักสำคัญนะ
ก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นาย
คอยดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แปด จังหวัดค่ะ
สำหรับประชาชนที่สัญจรในเส้นทางนี้นะคะ ทางตำรวจทางหลวงก็ได้แนะนำเส้นทางการจราจรต่างๆเส้น
เส้นทางที่หลีกเลี่ยงปัญหารถติดบนถนนมิตรภาพ
จำนวน สาม เส้นทางประกอบไปด้วย หนึ่ง ค่ะ เส้นทางทางถนนพหลโยธินกรุงเทพสระบุรีนะคะ
อันนี้เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองเนาะก็คือใช้เส้นทางกรุงเทพฉะเชิงเทรา
ใช้ถนนทางหลวง สามศูนย์สี่ พนมสารคาม กบินทร์บุรี วังน้ำเขียว ปักธงชัย
ไปยังจังหวัดนครราชสีมาหรือบุรีรัมย์ นะคนที่เคยไปคงจะชินแหละนะ นะคะ ครับ อืม
แล้วก็เส้นทางที่สามค่ะใช้เส้นทางจากกรุงเทพสระแก้วอรัญญประเทศตาพระยา
นะโนนดินแดงละหารทรายไปยังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะสามเส้นทางด้วยกันนะ
เพราะฉะนั้นก็ลองดู เตรียมกำลังนะสำรองแล้วก็ให้ความสะดวกสบาย
อำนวยความสะดวกด้วย กว่าหมื่นนายเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดนะเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คืออย่าดื่ม อย่าดื่มขณะขับครับผม
นอนก็จอดพัก คือจัดการที่ตัวผู้ผู้ขับขี่เนี่ยให้สมบูรณ์แบบเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเ ช็คตัวเองนะคะคุณขา นะ เยอะ ใช่ค่ะใช่ฮะ ถูกต้อง ครับผม เพราะฉะนั้นด่าน เยอะนะฮะใคร ดื่มระวังระมัดระวังด้วย นะครับผมคนขับก็ขอให้แบบว่าถ้าระยะทางไกลก็สองเปลี่ยนนะสองสองพลขับ อ่ามีสองคนนะเปลี่ยนสองพลขับ ใช่
กันแต่ห้ามดื่มนะครับเพราะว่าจะได้เดินทางกันอย่างปลอดภัย
ไม่ดื่มไม่ง่วง ถูกต้องโชคดีมีชัยแต่โชคชัยมีวัว
นะครับ ไม่ดื่มไม่ง่วงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคน
อาจจะลืมไปพวกยายานอนหลับยาแก้แพ้ลดน้ำมูกง่วง
ครับผม มีผล อืม นะเพราะฉะนั้นบางทีเอ๊ะฉันไม่ได้ดื่ม ฉันอะไรทำไม
มันดูแบบไม่สดใส กินยาพวกแก้แพ้ด้วยหรือเปล่า ครับผม
เตรียมพร้อมความร่างกายให้เต็มให้พร้อม
ก่อนแล้วค่อยเดินทางครับ เอาละเราไม่ได้อ่านข่าวหมอปลา
กันมาสักระยะเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่ เกิดอะไรขึ้นนะ
ดูการข่าวเย็นอืมไหนอะปลา comeback อ๋อที่ไปช่วยช่วยยายไหม อืม นะฮะปลา comeback แล้ว
ซึ่งคราวนี้หมอปลาเนี่ยรู้สึกจะเป็นไทยรัฐข่าวเย็นวันนี้เขามีการนำไปเล่ากันแล้ว
ครับ ว่าเฮ้ย มีคุณยายคนหนึ่งปกติเนี่ยหมอปลาจะมีแต่ทุบศาล อ่า
หมอปลาจะมีแต่ลื้อสาร แต่ปรากฏนี่อ้วกแล้วผมแย่แล้วครับ ค่ะ
ผมแย่แล้ว ผมแย่แล้ว นี่ผมแย่จริงๆแล้ว พี่ครับพี่ครับผมแย่ผม อ่า
ครับ คือคราวเนี้ยหมอปลาไปที่อยุธยาฮะต้องยอมรับก่อนหน้านี้หมอปลาก็
โดนโดนหมายมาเสพยาเฉยฮะเออนะครับเป็นความเข้าใจผิดกัน
ถูกต้องที่อ้วกนี่คือสัมผัสได้นะฮะสัมผัสวิญญาณได้
ที่มันอ้วกนี่ไม่ใช่เมาใช่ไหม เออพี่ครับผมแย่ผมแย่
อันนี้คืออาการที่เขาสัมผัสวิญญาณได้ นั่นแหละวันนี้อาการนี้มันเกิดขึ้นที่อยุธยา
ลงพื้นที่ในไปบ้านของผู้ที่ปรากฏในคลิป เขาบอกลักษณะเนี่ย คล้ายกับถูกกุมารทองเข้าสิง
อืม ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัด
อายุทยาอำเภออุทัยฮะอืมหมอปลาไปถึงปุ๊บนั่นแหละ
อาการเกิดขึ้นอาการผมแย่เนี่ยเกิดขึ้นเลย เกิดอาการ ครับผม
คล้ายจะอ้วก คล้ายจะอ้วกขึ้นมาเลยก็เลยสอบถามลูกสะใภ้ อ่า แล้วแม่ เห็นอะไรบ้าง คะครับ
ของของของผู้ที่มีอาการ เขาบอกก่อนหน้านี้นะฮะ ตนเองเนี่ย ฮะ
ก็เป็นลูกชายของเขาของผู้หญิงคนนี้ ได้ไปเก็บหุ่น
กุมารทองมาเว้ย ไปเก็บหุ่นกุมารทองมาจากข้างทางอะ อ๋อลูกชายไปเก็บมา
เหมือนกับตามตามศาลตามตามตึก ถูก ที่เขาไปทิ้งอะเนาะ
อ่าฮะเขาทิ้งเอาไว้อืมก็เลยกะเออสงสารเก็บเอามาเลี้ยงดีกว่า
ก็เลยกะจะเอามาเลี้ยงดูบูชา หลังจากนั้นไม่นานแม่แฟนของ ครับ
ตนเนี่ยก็ล้มป่วยลงแบบไม่มีสาเหตุฮะอืมอย่างที่เห็นนี่แหละเออ
แปลกอะ ปั๊บ ความแตกต่างคือเสียงของแม่แฟนทำไมมันเด็กลง
เด็กลงเด็กลงเด็กลง เสียงเด็กลงเด็กลง เสียงเล็กลงอย่างนี้
เด็กลงเด็กลง เท่านั้นไม่พอ เสียงเด็ก
เมื่อวานที่เราเล่าขอกินลาบเลือดใช่ไหมฮะ อ่าใช่
อันเนี้ย ขอกินขนมเด็ก อะเราไปดู ภาพเหตุการณ์สักนิดหนึ่งฮะ อ๋อ

เหรอแม่ มันอยากกินเฉย อืม ๆแต่ก่อนนะก็ไม่กินหรอกกินข้าวแล้วก็
แล้วไก่ แล้วกับข้าวนะตั้งแต่เรารู้มาน่ะ

ตอนนี้ยังอยากกินอยู่ไหมครับแม่ยังอยากกินอยู่ไหม
ก็คือร่างกายแม่มันไม่หายแล้วอะ มันมีแต่ผีอยู่เต็มไปหมดเลย
ซึ่งไม่รู้ว่าผีที่ไหนอะไร แล้วก็เจาะ
เขาให้เจาะเหรอ
เจาะมันก็ไม่มีประโยชน์แม่ในร่างกายแม่มันมีแต่วิญญาณเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้ก็ยกขาไม่ขึ้นเลย ก็คือว่ามาบอกแม่
คือปรากฏว่าอาการของเขาเนี่ย มักจะเป็นในช่วงกลางคืนอืม
ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยเป็นนะ อยากกินนู่นอยากกินนี่อืม
อยากตั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเป็น ซึ่งเชื่อว่าอาการเนี้ย ฮะ
ตามญาติเขาอะก็เชื่อว่าเป็นกุมารทองอะเดี๋ยวรอทางคุณหมอวิทยาศาสตร์เขามาพูดกันดูอีกทีนึง
ครับ ซึ่งผู้ ที่มีอาการก็บอกว่ายอมให้หมอ ปลาเนี่ยเอาเถอะ อะนี่เขาว่ายังไง
สวดทำพิธีให้เขาออกไปเถอะ ขอให้พ้นจากงานทำบุญร้อยวันญาติก่อน อืม

ครับ แล้วเดี๋ยวจะ ไปแล้วไม่เอาละ ไป ฟังเสียงหมอปลา สัมภาษณ์สักนิดหนึ่งฮะ ท่านมา ดู เฉย พ่อ ก็เพิ่ง เสียไปได้อาทิตย์เดียว
เป็นยังไงบ้านเรา อ๋อไม่มี ไม่มีไม่มี แล้วแม่เห็นอะไร

เหมือนเป็นตับเหมือนเป็นอะไรเนอะ
เมื่อวานนี้ที่คุณลุงก็เป็นโรคตับที่น้ำออกจากสดือฮะ

เด็ก อืมนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะคุณผู้ชมครับ
อันนี้ไปเก็บมาจากข้างทางเนอ
ถูกก็คือเอาจริงถ้าตามความเชื่อของลูกเขาอะ
คือคนนี้หมดอายุไขแล้ว
แต่ที่พี่เขาพูดไง จะไป เจาะ ไม่ต้องเจาะแล้วเพราะข้าง ในมันไม่ใช่เป็นตัวเขาแล้ว ว่า ไง มี อะไร เปลี่ยนอะไร

ว่าจะไปเจาะทำไมข้างในไม่ใช่ลูกละไม่ใช่ตัวเขาแล้ว
แต่ขอให้อยู่ก่อนเพราะเดี๋ยวจะทำบุญร้อย วันญาติร้อยวัน
พรุ่งนี้ก็ทำบุญเสร็จแล้วแล้วก็น่าจะให้หมอปลามาทำพิธีต่อไป
แต่แกป่วยเป็นอะไรอยู่ก่อนเนอะน่าจะน่าจะตับแล้วเนอะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องหมอปลาคัมแบ็คแล้วนะฮะ
ครับผมตอนนี้ไปช่วยนะช่วงนี้เดินสายช่วยอย่างต่อเนื่อง
หลังนี้เจอผีบ่อย เจอผีบ่อย
หนักหน่วงเลยนะครับมาถึงหนึ่งข่าวกันบ้างคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของ
โจรป้นร้านทองครับ แต่ ออกไม่ได้ฮะคุณผู้ชมครับอืม อีกแล้วอา
เจอเจ้าของร้านนี่คือหัวใสกว่า ยกมือไหว้ขอโทษบอกว่าไม่รู้จริง
นี่กล้าพูดแบบนี้ครับเมื่อวานนี้ครับ
สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่าได้เกิดเหตุเนี่ย
คนร้ายเนี่ยเข้าไปชิงทองนะครับที่ภายในร้านทองห้างทองสุวรรณสุวรรณา
หาดใหญ่ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสองทับสาม นะครับปากซอยถนนราชอุทิศนะครับ
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่นั่นเองจังหวัดสงขราปรากฏว่าคนร้ายครับ
ลงมือไม่สำเร็จฮะเพราะว่าทางร้านเนี่ยนะครับ
ออกมาไม่ได้นี่ครับจะหนีปุ๊บเนี่ยดูฮะ
หยอก นะครับผมนะฮะหลังจากนะครับผมแต่ปรากฏว่าคนร้ายลงมือไม่สำเร็จครับ
เพราะทางร้านล็อกประตูไว้นะครับผมหลังจากรับแจ้งจากทางพันอ่า
พลตำรวจเอกนะครับผมอัครวุฒินะฮะภูมิกับสภ.หาดใหญ่นะครับผม
แล้วก็นะฮะพันตำรวจโทนะครับมามาชาแก้วทองรองผู้กำกับการปราบปรามนะครับ
จึงรีบนำกำลังตำรวจสภหาดใหญ่นะครับทั้งฝ่ายสืบสวนแล้วก็ฝ่ายปราบปราม
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยนะครับตำรวจภูทรจังหวัดสงขาได้
ชุดปฏิบัติการสามแล้วก็มีอ่ากำลังนะครับอศฮะ
อาสาอำเภอหัดใหญ่เนี่ยลงพื้นที่ไปร้านทองแห่งนี้
พบคนร้ายทราบชื่อว่านายนัทธนนนะครับขวัญทองอายุยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ปี มีภูมิลำเนาอยู่ที่พื้นที่ สี่ นะครับ
ตำบลสำนักแต้วนะครับอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ยังติดอยู่ภายในร้านทองนะครับแต่ในตัวเนี่ยไม่มีอาวุธนะฮะ
แล้วก็อะไรก็ยังไม่ทันทีที่จะลงมือทุบประตูก็ยอมมอบตัวกับตำรวจโดยดีนะครับ
ถูกต้องและหน้าร้านก็ยังมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
งองูต่อเต่าจอจานสามสี่ห้าสงขลาของนายนัทธนันนะครับ
จอดติดเครื่องเตรียมพร้อมขับหลบหนีใดทันทีนะครับโดยขณะเกิดเหตุภายในร้านทองเนี่ย
เจ้าของร้านแล้วก็ลูกจ้างอีกคนเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยปลอดภัยแต่ว่าตกใจเล็กน้อยนะครับผม
จากการสอบถามนะฮะนางวิพาพรนะครับผม
เจ้าของร้านทองก็เล่าว่าชายคนนี้เนี่ยได้ขับรถจักรยานยนต์มา
จอดหน้าร้านแต่ไม่ได้ดับเครื่องยนต์ครับซึ่งมีพฤติกรรมน่าสงสัย
ตัวเองเนี่ยก็ระวังตัวอยู่ก่อนแล้วนะครับว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
แปลก แปลกๆจากการสอบถามนางพิวาพรนะครับผมนะฮะ
เขาก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยน่าจะมาป้นทองแน่นอน
แล้วก็ที่สำคัญคือหลังจากที่ไม่เขาเรียกว่าจอดมอไซค์แล้ว
ตาร์ทเครื่องไว้เนี่ยแล้วก็ทำทีมาเลือกซื้อสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
แล้วก็เอาไปลองสวมใส่ที่คอแต่สวมไม่ได้เพราะว่ามันสั้นครับ
จึงขอเปลี่ยนเส้นอื่นหนักหนึ่งบาทเท่ากันครับและขอสวมเนี่ยที่คอตกลงซื้อเส้นนี้
แล้วก็ทำทีเป็นจ่ายเงินโดยการโอนเงินผ่านทางโทรศัพท์มือถือแต่กลับหันหลังวิ่งหลบหนีออกจากร้านนะครับผม
สร้อยคอทองคำที่สวมใส่ที่คอแต่ว่าโชคร้ายครับประตูล็อกเรียบร้อยนะครับผม
ไม่สามารถออกไปได้ติดอยู่ภายในร้านจึงรีบกดสัญญาณเตือนภัยแจ้งไปยังสภ.หาดใหญ่ทันที
ส่วนนายนัทธนันเนี่ยนะครับก็ได้เดินกลับมาถอดสร้อยคอคืนพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษ
อืมตามนั้นเลย ยิ้มออกไม่ได้ ออกไม่ได้ด้วย ออกไม่ได้
หลังเกิดเหตุทางตำรวจสภ.หาดใหญ่ได้คุมตัวนายณัฐนนท์นะครับผมไปสอบสวนแจ้งข้อหาความผิด
ฐานวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะนั่นเองครับ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวนี้เขามีประตูล็อกอัตโนมัติ
นี่ดีนะนางไม่พกอาวุธมานะ ใช่ไง
อันนี้คือร้านโชคดีมากนะ แต่ที่ร้านทองตอนนี้อาวุธก็เยอะเช่นเดียวกันนะฮะ
เจ้าของร้านก็ มี เต็มเลย เจ้าของ ร้านนะอยู่หลังร้านเนี่ยเต็มเลยนะ
เราไปฟังเสียงพนักงานสักนิดนึงไหมฮะ ไปฟังครับ
หลังจากเข้ามาในร้านปุ๊บเนี่ยก็ทำที เลือกเส้นเลยชี้เลย
เส้นที่ใหญ่ที่สุดพอเลือกปุ๊บแต่สิ่งที่เขาบอกก็คือเขาอยากได้สร้อยคอหนึ่งบาท
เขาขอโอน น้องพนักงานก็เอาที่จะสแกนโอนให้ เขาก็เริ่มหันซ้ายหันขวา
หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะวิ่งเลย อืม คือดูออกตั้งแต่เข้ามาแล้ว นะ
ครับผม เนาะในร้านบอกดูลุกดูแบบ เรียบร้อยเรียบร้อยหันมายิ้ม
นะฮะมายิ้มยกมือไหว้เขาอีกขโมยทองเขาแล้วยกมือไหว้เออดีเนาะ
ถูกต้องนะตัวเองเอาคืนไปครับ ขอได้ไหม ขอออกได้ไหม
เขาบอกที่จริงเนี่ยเรื่องข่าวการป้นทองมีทุกวัน ใช่ อยู่ที่ว่าหนักเบา
ถูก ที่จริงบอกตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยปล้นทองกับยาบ้าไม่มีวันไหน
อืมเขาบอกวันหนึ่งสองสามคดีอะ อืม รายวันเลย ก็เมื่อกี้เนี่ย
ร้านทองเขียนไม่เห็นเหรอที่นี่มีเงินสด เขียนไว้เลย
อย่าเอาทองไปอย่างนี้ โหก็ไม่เคยก็ไม่น่าเชิญชวนโจรขนาดนั้น อย่าเอาทองไป
แต่ว่าเห็นก็จับได้หมดนะ จับได้หมดเพราะว่าเขาเส้นทางตามกล้อง
กล้อง วงจรปิดตึ้งๆๆแล้วป้ายเลขทะเบียนก็เขา สามารถ มี กล้องเต็มไปหมด ค่ะ ที่แม่สอดจับได้อย่างที่
เอาปืนยิงก็ยังจับได้ไม่ครบถูกต้องไหม อ่า แต่ก็ได้อะได้
ก็ได้ส่วนหนึ่งเพราะโดนยิงไง เนาะเอาละ ใช่ครับ
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ ช่วงหน้าครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ครับผม ยังไงต่อฮะคุณมด อะ ซุปตา
สาวทำบุญวันเกิดมอบจักรยานเนาะเขาบอกเป็นนางเอกที่ขยันทำบุญแหละ
คือเบลล่ารานีต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันเกิดของนางเบลล่าสามสิบสาม

พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าขอบคุณน้องเบลล่า

แล้วก็มอบจักรยานจำนวนยี่สิบคัน

โอ้โห ยี่สิบคันนะ
ใช่ส่งบุญส่งผลบุญให้อนาคตไปได้ไกล
จักรยาน ยี่สิบ คันเลยทีเดียว
นี่คุณผู้ชมส่งมาเนี่ยดีนะ

ใช่ปล้นทองเนอะ
ครับผมนะฮะก็เรียกว่า
เป็นอีกหนึ่งบุญนะครับของน้องเบลล่าก็

เด็กก็เรียกได้ว่าเด็กก็จะได้มีจักรยานในการขับด้วย

ส่งไปเรื่อยเสริมไปเรื่อย

เปิดคลิปซ้อมนะฮะซ้อมสด
ร้องเพลงแล้วก็รวมถึงหน้าสดด้วย

มาแย่งงานหรือเปล่านี่ฮะสวยไหมฮะ
สวยนะครับนี่หน้าสดยังสวยเลยครับ

น้องปรางกัณรันนะครับผมที่ไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหนเนี่ย
ก็ทำให้หลายคนเนี่ยใจละลายแทบ

ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์รูปหน้าเองอะ

คนแห่กดไลค์รูปถล่มทลายครับ
โดยปรางเนี่ยเผยว่าตอนแรกเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะมีคนมาดู
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้ทำผม
จริงหนูโอเคนะที่จะไปพบคนอื่นแบบหน้าสดแบบนี้
แต่บางทีเนี่ยมันก็จะมีความง่วงนอนอยู่บ้างโถ
แต่สวยเนอะ ใช่แต่วันนั้นเนี่ยโชคดีที่หนูนอนเต็มอิ่มค่ะ
เขินนะคะที่กลายเป็นคลิปไวรัลนะครับ
จากนั้นเนี่ยหนูยังพยายามฟังด้วยว่าเราร้องดีไหมในคลิปนั้น
ส่วนเรื่องเพื่อนที่เป็นนักร้องมาแซวให้เราหยุดเนี่ย
เพราะจะทำให้เขาตกงานค่ะอันนี้ตัวเองบอกว่าขำมากค่ะ
ตื่นมาก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าน้องปรางล่าสุดตอนนี้คือ
รับงานร้องเพลงตามอีเวนต์ต่างใช่เพราะว่านางร้องเพลงดี
ร้องเพลงเพราะแล้วก็ไป คอฟเวอร์กับน้องโตด้วยนะครับ
อันนั้นเนี่ยเป็นยูทูปอันนั้นเนี่ยทำให้คนได้รู้ว่า
น้องปรางเป็นคนร้องเพลงเพราะมาก เล่นไวโอลินได้ด้วยนะ
ใช่นะครับวันนั้นน้องโตก็เล่นไวโอลินด้วย
ลองฟังสักนิดไหมฮะ

เพราะนะร้องสดยังเพราะขนาดนี้เลย
คือแต่งหน้าแต่งผมด้วยทำผมด้วยแล้วก็ไปร้องสดนะ
โอ้ฟินผมละสายตาไม่ได้ เอฟ ซี น้องปรางอีกหนึ่งคนละกันนะครับ
มาที่คนนี้ สวยเหมือนกัน คุณเจมส์ไงภรรยาเชนธนา ใครฮะ อืม อ่า

โอ้นี่สุดนะฮะครอบครัวนี้
ก็เป็นแฝดสามชายหญิงเนาะน้องสตารี่น้องสโนว์แล้วก็น้องสกายเลอร์นะคะ
เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาที่ผ่านมานะคะครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะลงสตอรี่เนี่ยเพื่อที่จะบอกปัญหาที่พบ
เพราะว่าเวลานี้เขาพาลูกกลับบ้านค่ะ
ปัญหาก็คือสองหนุ่มหน้าเหมือนกันมาก แล้วก็ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลย เออ
แม่ก็ลำบากนะคะเพราะว่ามาถึงบ้านนี่ยังไม่กล้าถอดข้อเท้าที่โรงพยาบาลเขาจะติดแท็กมา
แม่ก็ไม่กล้าถอดเลยเพราะจำไม่ได้นะครับ
ว่าคนไหนเป็นคนไหนเดี๋ยวคนนี้ให้นมแล้วคนนี้ให้หรือยังเดี๋ยวไปให้คน
ที่สามารถแบบความแตกต่างได้ เหมือนกันขนาดนั้นมากขนาดนั้น เขาเป็นชายคู่
เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยยังไม่ถอดแท็กที่เท้าที่โรงพยาบาลใส่ให้ตอนนี้เริ่มจะบาดบาดมาแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้เขาก็นั่งจ้องที่หูเขาบอกว่ามีความแตกต่างตรงหูนิดนึง
แต่ในความเป็นจริงนะคะเวลาดูแบบเวลาแบบช่วยช่วยลูกดูแลลูกใครจะมานั่งสังเกตหูว่าอย่างนี้นะคะ เต้องนั่งสังเกตหูลูกกันแล้วล่ะ
มึนไปหมดแล้วนะแม่บอกทำยังไงดีนี่ปัญหาของแม่
นะเนี่ยแท็กที่เท้ายังไม่เอาออก เขาบอก หรือไม่ก็ต้องดูตรงกระหม่อมที่มันมีขวัญน่ะ นะครับเพราะว่าเด็กก็จะอาจจะมีขวัญที่มันคนละที่กัน น่ะ ยากเออมัน ก็ยากเนาะมันเป็นจุด ที่ต้องสังเกตละเอียด
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคุณแม่ก็ต้องคุณพ่อก็ต้องละเอียดนิดนึง
แต่ใบหูมีความต่างกันนิดนึงนะเพราะว่ามีรอยหยักเห็นไหม
รอยหยักด้านบนนิดนึงอยากรูปหัวใจ
ใช่อีกคนนึงไม่มีรอยหยัก เนี่ยต้องคอยดูหูลูก
ใช่เป็นหูด้านซ้ายด้วยนะครับผม น่ารักจังเลยอะ
ตอนนี้มีเด็กห้าคนอะ โอ้โห แฮปปี้เลยบ้านมีในความอบอุ่นเนาะ โอ้
วิ่งกันสู้ตาย ใช่นะครับโอ้โหแฝดสามเก่งมากน้องเชน
ใส่ทีเดียวเลยแล้วมันนี่เป็นแฝดธรรมชาติหนึ่งนะ
หมายถึงว่านางมีไข่สองอันไข่สองใบ
ก็คือแฝดมาคู่นึงไม่ใช่ใส่ผู้หญิงคนผู้ชายคน
เสร็จแล้วผู้ชายเป็นแฝดที่เกิดขึ้นเองนะ เอาเหรอโหโชคอะ
คนจะได้นะแฝดสามนี่ไง ครับผม
แล้วเป็นหญิงมาให้หนึ่งจบครบเลย แล้วลูกเดิมอีก เป็นห้าครบแล้วนะครับ สองเป็นห้า
โอ้โหครอบครัวอบอุ่น โอ้แม่พ่อแม่น่าจะต้องทำงานหนักขึ้นเยอะ
ตอนนี้ก็จะเห็นเชนออกทีวีมากขึ้น ครับผม
ต้องขายของกันทั้งวันเลยล่ะ ใช่ไหมล่ะมีลูกเยอะขนาดเนี้ย ใช่
แล้วเพราะธุรกิจตอนนี้ก็ไปได้ดี นะครับผม อะเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า ขยัน อย่างนี้ ค่ะ นะ

มาถึงข่าวต่อไปครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของน้องนาวที่สานานั่นเองนะฮะ
ฟาดเคราะห์สิ้นปีครับรถโดนชนท้ายแฟนหวยแห่เข้ามา
ขอเลขทะเบียนกันเพียบเลยนะครับ ออกมา โพสต์ว่า ไหน ซิ
ออกมาโพสต์นะโชว์ฟาดเคราะห์ใหญ่รับสิ้นปีนะครับ
หลังรถหรูโดนชนท้ายนะครับสำหรับน้องนาวที่สาหน้า
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมาแชร์ประสบการณ์ผ่าน
สตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าของขวัญจากซานต้าโดนจุ๊บก้นไปหนึ่งที

ดิฉันตามหาแผงลอตเตอรี่ก่อนแล้วนะคะ

งานนี้ก็มีคนแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์

ตอนนั้นคนไปสงสัยว่าไอ้แน็ตกินไก่ตูมตามหรือเปล่า

แน็ตก็ไปจัดแจงไปลองคุยกับคนนี้ดูสิ

แน็ตมึงเป็นยังไงมึงเขาจะจดทะเบียนกันแล้วบอกแม่
หนูก็ไม่ได้เป็นเมียมันเนอะหนูจะไปรู้ได้ยังไงวะ
แต่ตอนถ่ายละครด้วยกันนะโอ้โหนางเป็นคนที่หุ่นแบบ firm มาก
แน่นอนไม่งั้นเจ๊มดก็จะรักขนาดนั้นเหรอ

เอาล่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะฮะ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา
สดกว่าไทย
ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา